คือถามถ้าเราย้อนกลับไปก่อนเนี่ยนะคะ
เมื่อวานคุณอานนท์จากไอลอร์มีการตั้งข้อสังเกตไว้บอกว่า
มันมีบางช่วงที่หนึ่งหนึ่งสองไม่ค่อยได้ถูกนำมาใช้
มีบางช่วงที่ถูกนำมาใช้อย่างเข้มงวด
คือคือมันมีขึ้นลงตามสถิติเนี่ยนะคะ
คือเอาเข้าจริงในแง่ของคนทำคดีหนึ่งหนึ่งสองนี่มันมีความขึ้นลงของความถี่ในการใช้ไหมคะ
คือนี่ก็เป็นเป็นไปตามที่ที่เห็น
เพราะว่าความจริงแล้วอย่างที่คุณภัยบูลว่า
กฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มันก็เป็น ประมวลกฎหมายยาธรรมดา
เหมือนกับคดีรักวิ่งชิงป้นทั่วไป
หมินประมาทหรือว่า ค้ามนุษย์อะไรแบบนี้
แต่ปัญหาที่คุณจอมขวัญถามว่า มันมีลักษณะแบบนั้นจริงไหม
คือผมก็ตอบได้ว่ามันก็เป็นลักษณะที่ชาวบ้านเขาเห็น
ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า จริงๆผมทำคดีนี้ร้อยสิบสองล่าสุดก็คือปี
น่าจะอยู่ในประมาณที่ตัดสินก็ประมาณปีหกหนึ่ง
แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีการดำเนินคดี
ตามที่มีข่าวพูดกันว่าไม่เป็นไปตามประสงค์ของของในหลวงราชการที่เก้า
ว่าการดำเนินคดีแบบนี้ก็ทำให้สถาบันเสื่อมเสียอะไรแบบนี้
ก็หยุดไป จนกระทั่งมีข้อสังเกตว่าขณะนี้มีการดำเนินคดีหนึ่ง
หลังวันที่นายกประกาศนายกพูดวันที่สิบเก้าพฤศจิกา
หลังจากนั้นตำรวจก็มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีจนวันนี้ที่ผมไปเนี่ย
ทั้งหมดก็ประมาณ สิบเอ็ด คดีที่เกิดขึ้นนะในขณะนี้
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนมาถึงวันนี้ก็มีประมาณ สิบเอ็ด คดี
แล้ววันนี้ก็เริ่มเพิ่มอีก สามสี่ เรื่อง

ข้อเท็จจริง ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดในคดีที่เพิ่งมาแจ้งเนี่ย
มันก็ได้กระทำมาบางเคสก็ตั้งแต่วันที่สิบสิงหาตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องหลายเดือน
อย่างวันนี้ทาง ลูกความผมที่ไปรับแจ้งข้อกล่าวหาคืออย่างคุณเพนกวินหรือคุณลุงเนี่ย
ก็ถามพนักงานสอบสวนว่า เขาตั้งข้อกล่าวหาจากการกระทำเมื่อ เมื่อเดือนกันยา
นี่ผ่านเข้าไปสามเดือนแล้วใช่ไหมฮะก็จะครบสามเดือนแล้ว
ทำไมเพิ่งมาตั้งข้อเก่าหาทั้งที่ข้อเก่าอื่นตั้งแล้วนะ
คือหลังจากเกิดเหตุปุ๊บก็จับเลยแล้วก็มีการตั้งข้อเก่าหามาตราหนึ่งร้อยสิบหก
ตั้งข้อเก่าหาเกี่ยวกับเรื่องการพรกรฉุกเฉินเรื่องโรคระบาดเรื่องอะไรต่างเนี่ย
ก็ตั้งมาเสร็จแล้วทำไมข้อหานี้เพิ่งมาตั้ง
ตำรวจก็ตอบคำถามไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงก็มีสิทธิ์อะ
อายุความมันตั้ง ยี่สิบ ปีนะจะแจ้งความเมื่อไหร่ก็ได้จะดำเนินคดีเมื่อไหร่ก็ได้
ทุกกฎหมายทุกมาตรา ซึ่งรวมถึงมาตรานี้ตำรวจก็เอาของเก่ามาแจ้งกันดำเนินคดี
ทุกวันนี้ก็เข้าใจว่าหลังจากวันนี้ไปก็คงจะมีเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมาก
คือคือการตั้งข้อกล่าวหาเมื่อไหร่ ไม่ใช่ประเด็น

แต่อาจสังเกตได้ตามสถิติจริงว่า

คือสมมุติเราจะพูดว่าเราจะพูดว่า
สมมุติว่านิยมพูดกันมากเลยว่าเราจะให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย
แต่การกระทำที่เห็นอยู่ก็คือว่าคุณให้ความเป็นธรรมกับใครและไม่ให้ความเป็นธรรมกับใคร

ชาวบ้านก็ไม่ต้องรู้เพราะว่ากระบวนการมาตราร้อยสิบสองเนี่ยมันก็ต้องไปสู่ศาลอยู่ดี
เดี๋ยวเราจะคุยกันว่ามันไปแล้วมันเป็นยังไงใช่ไหม
แต่เมื่อมันไปแล้วเนี่ยมันก็มีการสืบพยานโจทย์พยานจำเลย
นำไปสู่การตัดสินของศาลศาลต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่า คดีนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลก

ที่คุณจอมขวัญถามว่าเอามาใช้เป็นเครื่องมีการ

คือผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมแต่ก่อนไม่ทำ

ทีนี้ฉันถามงั้นฉันถามทนายกฤษดางกลับไปก่อนเลยนะคะ
คือว่าคือถ้าเรามองอย่างคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วคิดว่า๑๑๒ทำไมถึงไม่ถูกใช้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ก็อาจจะมองได้ว่าเอาล่ะเราไม่พูดถึงอายุความ
เพราะว่าคือเกิดไปแล้วแล้วมาแจ้งอันนี้

แต่ประเด็นก็คือว่าก็ผู้ชุมนุมเอง
โก้ทำไว้หลายเรื่องทำไว้หลายแบบ
แล้วเอาตรงนะคะคือมันก็เสียดแทง
หลายคนอาจจะมองได้ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่โดนหนึ่งร้อยสิบสองมาก่อนหน้านี้

แต่อาจจะมองได้ว่าอ้าวก็ก่อนหน้านี้เขาก็พยายามจะไม่ใช้แล้วไง
แต่ว่าสิ่งที่ทำนี่ไงมันก็บอกเจตนา
มันก็บอกดีกรีความร้อนมันก็บอกเหมือนกับไม่ได้แคร์กฎหมาย
คืออาจถูกมองแบบนี้กลับไปได้ไหมคะ?
ได้ครับก็ก็เป็นสิทธิที่จะเห็นอย่างนั้นแล้วผมเองก็รู้สึกเฉยนะ
กับการที่คิดว่าทำไมไม่มาทำแล้วเพิ่งมาทำมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
เพราะนี้กฎหมายเนี่ยมันยังอยู่มันยังไม่ได้มีการแก้ไข
ส่วนปัญหาที่ว่ากฎหมายฉบับนี้มาตรานี้มันถูกต้องไหม

เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราคงต้องไปคุยกันในวาระอื่น

แต่ว่าปัญหาว่าถ้าเอามาใช้แล้วเพราะคนทำ
ก็ต้องมาดูว่าเขาทำผิดตามกฎหมายนั้นจริงหรือไม่
ก็คือต้องเปิดโอกาสให้ต่อสู้กันอย่าง
อย่างเป็นธรรมอย่างเป็นสิ่งที่ที่ทั้งสองฝ่าย ว่ากันไปโดย โดยมีโอกาสทั้งคู่
เพราะเดิมเนี่ยมาตราร้อยสิบสองเนี่ยมันเป็นคดีที่ถือว่าเป็นคดีที่อาจจะ รุนแรง
เพราะว่าโทษสูงสามถึงสิบห้าปีไม่ต่ำกว่าสามแน่สูงสุดสิบห้าปี
ประมาณปีห้าเจ็ดเคยมีคนถูกตัดสินคดีคดีนี้ เป็นอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยนะฮะ
ศาลทหารกรุงเทพเนี่ยหกสิบปี สำหรับคดีมาตราร้อยสิบสอง

ก็เขาผิดหลายกรรมใช่ไหมก็บวกเข้าไปบวกเข้าไป
ซึ่งก็ถือว่าโอ้ยตอนนั้นเป็นข่าวคึกโครมไปในประเทศไทย

แต่ต่างประเทศเขาคือโคมเลยว่าทำไมตัดสินติดคุกตั้งหกสิบปี
เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าเด็กไปทำ แล้วก็เลยต้องถูก
เขาอาจจะคิดก็ได้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้เป็นการผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
หรือหรือนะฮะวันนี้ผมเล่าให้ฟัง
หลังจากตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาให้กับน้องๆนักศึกษาแล้วอย่าไปเอ่ย
มีคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่ลงลายมือชื่อในบันทึก
ตำรวจบอกทำไมไม่ลงเขาก็บอกว่าที่ไม่ลงเนี่ย
เพราะเขาไม่ถือว่ามาตราร้อยสิบสองเป็นกฎหมาย

เขาไม่ยอมรับการบังคับใช้มาตรา๑๑๒
เขาก็ไม่ลงชื่อ สิทธิการไม่ลงชื่อเนี่ยมันทำได้อยู่แล้ว ได้เหรอคะ
ใช่ไหมผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญาจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้
เพราะไปบังคับกันไม่ได้แต่เขาแสดงเจตนา
อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของคำถามของคุณจอมขวัญที่ถามว่า
มันมีมาตราอย่างนี้อยู่แล้วที่เขาไม่ทำ
แต่ปรากฏว่าเด็กไปทำเรื่อยก็อาจจะเกิดจากความรู้สึกนี้ก็ได้ว่าเขาไม่ยอมรับกฎหมายนี้
แต่ทีนี้ที่ทนายกฤษฎางบอกเดี๋ยวฉันกลับมาถามต่อ
เพราะจริงแล้วในแง่ของการสู้คดีมีคน
คือถ้าเราจะถามแบบรูปธรรมนะคะต้องเอาของจริงมาคุยกันว่า
ปัญหาที่คนมองว่าหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยต้องถูกแก้
หรือไม่เห็นด้วยกับใช้๑๑๒เนี่ยคือเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามา

อาจารย์เอาจริงคือมันก็อาจจะพอมองภาพให้เห็นชัดได้ไหมคะ
ว่าหลังจากที่มีแถลงการหรือที่มีภาพที่ชัดเจนจากนายก
มันเลยทำให้๑๑๒ถูกนำกลับมาใช้
อย่างน้อยก็มากกว่าก่อนหน้าที่จะมีแถลงการ
มากกว่าก่อนที่นายกจะออกมาพูดนะคะ
ก็ว่าควรจะมีก่อนนี้
นายกพูดแล้วมีตอนหลังผมก็ยังว่าช้าไป
มันถือเป็นนโยบายได้ไหมคะอาจารย์
การบังคับใช้กฎหมายหลักนิติรัฐนิติธรรม
มันเป็นเรื่องนโยบายไม่ได้นะ
ผมไปเคยชุมนุมแล้วผมก็โดนคดีหนึ่งหนึ่งสามด้วยนะ
บฏนะฮะแล้วก็หนึ่งหนึ่งหกด้วยนะฮะ
ผมก็โดนตอนนี้ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่เลย
กันตัวอยู่นะสู้คดีอยู่นะ
เขาก็ไม่ได้ไปแจ้งกันตอนนั้นนะฮะ
ก็จนชุมนุมกันมาตั้งนานแล้ว
ก็ถึงค่อยแจ้งข้อเก่าหา
เข้าใจนะฮะเพราะอายุความมีอยู่นะ
เขาก็บอกอายุความยังอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้นะ
แล้วการไปแจ้งข้อเก่าหาแล้วก็หนึ่งหนึ่งหกแล้วไปแจ้งข้อเก่าหาเพิ่มหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย

มีเห็นแก่นำไปอภิปรายไฮปาร์คบอก
ไม่เรื่องกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่ยอมรับอะไรต่าง
ที่จริงกฎหมายนี้ไม่ใช่มีเฉพาะคุ้มครองอ่า

ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นแซงขั้นมาลายต่อผู้ประมุขประเทศต่างประเทศก็โดนนะฮะหนึ่ง

หรือขนาดเอกราชทูตก็ยังคุ้มครองด้วยนะฮะ

หรือหมินสารก็โดนหนึ่งปีถึงเจ็ดปี มันเป็นกฎหมายมาตรฐาน
ขนาดบุคคลธรรมดาไปหมินประมาทก็ยังต้องโดนคดีสองปีอะไรอย่างนี้
สิ่งเหล่านี้เป็นกฎหมายซึ่งไม่ใช่เกิดขึ้นเพื่อมาจัดการกับแกนนำนี้เลย
มันไม่ได้มีความสำคัญอย่างนั้นนะฮะมันตั้งแต่สมัยผมชุมนุมอยู่
กฎหมายนี้ก็มีอยู่นะฮะแล้วผมก็โดนมาแล้วก็บอกแล้วไงฮะ
นะแต่ผมโดนเนี่ยไม่ใช่สามเดือนด้วยหลังจากนั้นมาตั้งนานนะฮะ
ถึงค่อยโดนนะฮะสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเขากระทำผิดหรือเปล่า นะฮะ
ถ้ากระทำผิด ก็ต้องไปตามกระบวนการยุติธรรมนะ
ถ้าเจ้าพนักงานมีผู้ไปกล่าวโทษร้องทุกข่าโทษเสร็จ
แล้วก็พนักงานสอบสวนดูว่ากระทำผิดซึ่งการกระทำผิดหนึ่งหนึ่งสองนี่มันมันมัน
หลักฐานมันหาได้ชัดเจนอะนะฮะเพราะเดี๋ยวนี้เป็นยุค
ถ้าให้ผมกล่าวโทษนะผมกล่าวได้ประจำเลยนะฮะนะผิดทั้งนั้นนะฮะนะ
แต่ผมพอดีเป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นเองนะฮะผมมันชัดยิ่งกว่าชัดอะ
อะไรมันจะเกินขนาดนั้นนะฮะดังนั้นแต่ว่าผมก็ยังใจเย็นอยู่ว่า
ไม่เป็นไรอายุความมันยังมีอยู่แต่เมื่อมีการไปดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหา
หนึ่งหนึ่งสองด้วยผมก็โอเคฮะถูกหลักแล้วอะ
แปรบังคับใช้กฎหมายต้องบังคับอย่างเท่าเทียมกันอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่า
ต้องเสมอกันทางกฎหมายยี่สิบเจ็ดไม่ใช่เอาว่าแกนนำนี้นะ ต้องเว้น
หรือว่าแกนนำนี้บอกว่าเอายกเลิกหนึ่งหนึ่งสองก็ต้องยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
ไม่ต้องบังคับใช้หรือว่าไปอ้างอะไรก็ไม่รู้นะฮะไม่ได้ทั้งนั้นนะฮะ
ถ้าสรุปความจากอาจารย์ภัยบูลคืออาจารย์เรียนเข้าใจเรื่องอายุความนะคะ
แต่อาจารย์กำลังจะบอกว่าทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้น
ไม่เกี่ยวกับการให้นโยบายผ่านสื่อของนายกถูกไหมคะ
เกี่ยวกับการกระทำเขากระทำผิด
กระทำผิด ผิดไหมเอาถามอย่างเงี้ย นะทำไมเขาไม่ถามตัวเองบ้างงั้นเข้าใจ
เขาก็ทำผิดหรือเปล่าเขายังบอกว่าเขาไม่ผิด
แล้วยังอ้างว่าตัวเองเป็นเด็กเด็กแค่ไหนในกฎหมายก็เขียนนะฮะ
มีการลดหย่อนโทษเท่านั้นเองไม่ใช่ไม่ผิดนะฮะ
แต่ไอ้ที่มาเนี่ยที่ไปเห็นปรากฏอยู่อายุเกินยี่สิบทั้งนั้นแหละ